มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจริงนะครับผู้ชายคนหนึ่งบุกไปที่บ้านของอดีตภรรยา
ไปตามหาเพื่อจะไปเอางงเอาเงินหรือจะไปเคลียร์อะไรก็ไม่รู้
ขับรถแท็กซี่มานะครับบ้านอยู่ริมถนนแบบนี้นะฮะเดินเข้าไปเนี่ยหาไม่เจอ
ปรากฏว่าเจอแม่ยายก็เป็นอดีตแม่ยายนั่นแหละ
ยิงเขาเสียชีวิตนะฮะ ก่อนจะหลบหนีไป
คือสักพักจะมีเสียงแบบเนี่ยฮะร้องโวยวายโวยวายอะไรกรีดร้องเกิดขึ้นเนี่ยครับ
นี่ยังหนีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สภ.ปทุมราชวงศานะครับ ที่หมู่ห้า
บ้านหนองน้ำขุ่นตำบลโนนงานนะครับผู้ก่อเหตุชื่อนายสุวิทย์บุญหารอายุสามสิบ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนางหวนน้อยหอมอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะ
นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับยังหนีอยู่นะครับ
คือมีเสียงเด็กผู้หญิงร้องเนี่ยน้องเขาชื่อน้องฟ้านะฮะ

ศพของ นางหวนน้อยหอมตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ
น้องฟ้าเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งเล่นอยู่ในบ้านนายสุวิทย์เป็นอดีตสามีของแม่
เดินมาแล้วถามว่าแม่อยู่ไหนบอกว่าแม่ไปซื้อของในเมือง
นายสุวิทย์ก็เลยดึงแขนของเธอเนี่ย แล้วก็ชักปืนออกมาจี้ที่ศีรษะ
พร้อมกับลั่นไกลหนึ่งนัดแต่เคราะห์ดีว่า กระสุนมันด้าน
เธอก็รีบสลัดแขนออกแล้ววิ่งหนีไปหาญาติ เขาได้ยิงเฮาบ่ แต่ว่ายิงบ่ถือบ่ ปืนมันบอก ปืนบอก คือว่าตอนตอนนั้นเขาจับตัวหนูน่ะเขาก็ยิงหนูเลยมั้ง เขาจอยิงเลยบ่ จอจอเอาปืนจอช่วงประมาณใด จอใส่หัวเลย แล้วก็ยิงแต่ว่าปืน
ก็เลยไปยิงอดีตแม่ยายเสียชีวิตนะฮะนายสุวิทย์เนี่ยเคยอยู่กินกับนางสายฝน
อายุยี่สิบเก้าได้สองปีไม่มีลูกด้วยกันนะครับน้องฟ้านี่เป็นลูกที่เกิดกับสามีเก่าของนางสายฝน
อดีตภรรยาของนายสุวิทย์นี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับช่วงต้นปีเนี่ย
ทั้งคู่ก็มีปัญหากันนางสาวนางสายฝนเขาก็หนีไปทำงานอยู่กับญาติ
นายสุวิทย์ก็ไปขับแท็กซี่ที่กรุงเทพ แล้วเคยส่งลูกปืนเนี่ยมาข่มขู่รูปลูกปืนมาข่มขู่คนในบ้าน
เมื่อวานนี้ก็มาเนี่ยนะฮะเหมือนกับจะมาตามเคลียร์เอาเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ได้ว่าอยู่ก็ได้เว้ากันอยู่นี่ แต่ว่ามันคูเล่นนั่นล่ะ แต่มันไปดังอีกเดี๋ยวนี้มัน

โอ้แต่มันไปทำอีกมันคืนเบิงมันไปเดี๋ยวสามเดือนกว่า

ย้อนหลังประมาณสามเดือนแล้ว เออ
แต่อันนี้มาหาน้องอยู่อันลูกสาว
อยู่เฮือนนั่นล่ะว่า อันอ้ายทำใจได้แล้วล่ะว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นมันอยากได้ใหม่ก็ให้มันเอาใหม่ว่าซั่น
ตำรวจสพปทุมราชวงศาที่อำนาจเจริญบอกว่า
เชื่อว่านายสุวิทย์เนี่ยน่าจะหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติ

กำลังเร่งติดตามตัวอยู่แท็กซี่ที่ขับไปก่อเหตุ
อำเภอเมืองอำนาจริงนะฮะ แล้วมีคนเนี่ยมาขี่
คนขี่จักรยานบิ๊กไบท์จักรยานยนต์บิ๊กไบท์มารับผู้ต้องหาไปนะครับ
ส่วนโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้พร้อมกับรถนี่แหละ
คาดว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับจะมาขอเงินคืนจากอดีตภรรยาห้าหมื่นบาท
แต่ไม่เจอ ก็เลยก่อเหตุขึ้นนะครับ